แต่มาต่อกันที่ประเด็นนี้ไม่ให้จิกไม่ได้ให้กัด
แต่ว่าให้เดากันเล่นให้ทายกันดูแล้วกัน
เพราะว่าไทยรัฐออนไลน์ของเราเปิดประเด็นเอาไว้
จัวหัวไว้เลยว่ามีพระเอกลูกครึ่งคนหนึ่ง

กองเนี่ยวุ่นวายต้องเลื่อนต้องยกต้องอะไรหลายอย่าง
ท้ายที่สุดกองละครดาราร่วมสังกัด

เปลี่ยนพระเอกใหม่มาซะเลย ถอดเลย
ปริศนาจากวงใน

คุณผู้ชมว่าใครกันเนอะคือพระเอกลูกครึ่ง
พระเอกลูกครึ่งบ้านเรามีเยอะไหมเดาไปเดาไปนะฮะเขาบอกว่า
เซ็นสัญญากับวิกน้อยสีผ่านไปไม่ทันไรก็ออกไลน์กลายเป็นคุณชายสายเสมอซะแล้ว
โชว์วีรกรรมอวดผู้จัดแล้วก็นักแสดงตั้งแต่วันบวงสวงละคร
เอาง่ายวันบวงสวงวันแรกก็มาสายแล้วนะคะแล้วก็เรื่อยมาจนถึงนัดเวิร์กช็อปสี่ครั้ง
ไม่เคยมาตรงเวลาสักครั้งเดียวค่ะก็ทำเอานางเอกดีกรีนางงาม
แล้วก็ทีมงานต้องมานั่งรอครั้งละหลายชั่วโมง
กรีนางงามนึกก่อนเรื่องอะไรนะ
ตอนนี้กำลังจะมีเรื่องหนึ่งนางเอกดีกรีนางงามคนนี้ร้องเพลงได้ด้วย
ก็เริ่มจับทางกันได้หรือยังคะคุณผู้ชมไปต่อกันนะคะ
พระเอกลูกครึ่งที่เล่นละครกับนางเอกดีกรีนางงามนะฮะ
เป็นนางเอกมีใครบ้างเอาเดาไปเดาไปขึ้น

ไม่ใช่นางเอกนางเอกคนนี้ที่เป็นนางงามเนี่ยผิวสี
เอานะ ตามกันต่อค่ะในข่าวเขายังบอกว่า
มาสายยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าพระเอกลูกครึ่งเนี่ย
อ้างปัญหาสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงปวดป่วยออดแอด
ดเออนะคะซึ่งครั้งแรกทุกคนก็เออยังพอเข้าใจ
ก็คนไม่สบายนะเข้าใจแต่ถ้ามันจะป่วยตลอดเวลา

หาหมอไหมล่ะ หาหมอไหมเออผู้จัดเขาก็อย่างนั้นเนี่ย
ทีมงานและกองถ่ายก็เลยนั่งทนรออดทนกันไม่ไหวแล้ว
ผู้จัดละครเห็นท่าไม่ดีว่าเห็นเป็นอย่างนี้บ่อย
คงจะไม่ได้ถ่ายกันแน่นะคะก็เลยสั่งปลดซะเลย
พ้นจากการเป็นพระเอกละครของตนทันที

ก็มาช้ามาสายก็เอาคนที่พร้อมดีกว่านะคะ
เรื่องดังกล่าวก็เลยทำให้ถึงบางอ้อว่าทำไมทำไมต้นสังกัดเดิมเนี่ย
ไม่ดันให้ขึ้นแท่นเต็มตัวเป็นพระเอกสักที

แถวนี้แถวนี้ แถววิภาวดีเนี่ยแล้วเขาย้ายไปอยู่พระรามสี่อ่า
บันเทิงไทยรัฐก็สืบต่อค่ะแม้ว่าจะปิ้วจากบทพระเอกเรื่องนี้ไป
แต่ว่าละครรีเมคอีกเรื่องที่เจ้าตัวเป็นพระเอก
ยังเดินหน้าถ่ายทำต่อนะเออยังไหวนะ ละครรีเมค
ใช่ก็ขอจบเรื่องไว้แต่เพียงเท่านี้
เพราะเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของชาวเน็ตและชาวโซเชียลทุกคนค่ะ
เอออะ เดาก่อนเดากันต่อไปพระเอกลูกครึ่งนะคะ
ยังไงก็ขอให้ทุกคนติดตามข่าวกันให้สนุกขอบคุณค่ะ